คุณผู้ชมครับพบทารกฮะเป็นศพทารกแล้วล่ะนะครับ

เจ้าหน้าที่เร่งหาตัวแม่ที่เอามาทิ้งอยู่ตอนนี้

คุณผู้ชมฮะนี่ครับตำรวจสภ.ปากเกร็ดเข้าไปกัน
ไปกันนะฮะเพราะได้รับแจ้งบอกว่า
พนักงานเก็บขยะเนี่ยเจอศพทารกในถังขยะครับ
อยู่ในซอยสุขประชาสรรค์สองซอยสิบสี่
ก็ไปตรวจสอบกันนี่นี่เขาชี้ให้ดูเลย
ที่เกิดเหตุพบรถขยะของเทศบาลนครปากเกร็ดครับ
จอดอยู่ท้ายรถเนี่ยมีศพทารกเพศชาย
อายุสักเก้าเดือนเศษได้มีสายรกยังติดอยู่เลยฮะ
แพทย์เวรตรวจสอบศพเบื้องต้นพบว่า
ทารกร่างกายสมบูรณ์นะแต่น่าจะเสียชีวิตมาแล้ว
ประมาณ สองถึงสาม วันเนี่ยนะฮะที่ตัวทารกเนี่ยนะครับ
มีกางเกงลายสก๊อตสีขาวดำของผู้หญิงห่อตัวอยู่
นายพายุอุตรพรมเขาเป็นพนักงานเก็บขยะเล่าบอกว่า
ขณะเขาเก็บขยะอยู่เนี่ยนะคือมันเป็นธรรมชาติของคนเก็บขยะ
เจอถุงดำเขาฉีกดูฉีกดูแต่คราวนี้ไปเจอกางเกงเปื้อนเลือด

เริ่มสงสัยแล้วคราวนี้ก็เลยเปิดดูเลยครับ
ก็เจอร่างทารกแบบนี้แหละฮะ
ถุงขยะถุงรูปดำมันอยู่ในประมาณกลางถังครับ
ผมยกขึ้นไปท้ายรถแล้วผมฉีกเลยครับ
ผมฉีกแล้วก็ผมเห็นผ้ามันเปื้อนเลือดแดงผมก็คิดว่าเป็นหมาหรือเป็นแมว
ในถุงถุงขยะสีดำใช่ไหมครับ

ผ้านั้นมันก็ล่วงลงผมเห็นเป็นเลือดสีแดง
แล้วก็ผมคิดว่าเป็นหมาหรือเป็นแมวอย่างนี้

ทารกเนี่ยน่าจะเพิ่งคลอดแล้วฮะนะครับ

ต้องให้ฝ่ายสืบสวนหาตัวแม่มาสอบปากคำก่อน
ส่วนร่างของทารกนะครับมอบให้มูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับ
นำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิตชันสูตรต่อไปครับ